ทีนี้จะพาไปดูเรื่องของอาชีพแปลก

นั่นก็คืออาชีพเหยียวไล่นกก่อกวน
เหี่ยวไล่นกไล่ยังไงทำไมต้องไล่

ตลอดข่าววันนี้มีเรื่องราวทั้งแปลกแหวกเอ๊ะ

มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้ว

นี่ตอนนี้เราอยู่กับเหยี่ยวนักล่าครับ

เขาจะโฉบลงไปกินกระต่ายแบบนี้
แต่ตอนนี้เขาอยู่บนมือผมแล้วครับ

แต่ว่าผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับอาชีพ
เหยี่ยวล่านกพิราบให้มากกว่านี้
ถ้าอยากรู้แล้วตามผมมาเลยครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับเจอตัวแล้ว
เจ้าของนกเหยี่ยวนั่นคือพี่เตฮอกแมนนั่นเอง

ที่ใช้เหยี่ยวเพราะว่าเหยี่ยวเป็นนักล่าสูงสุด

เหยื่อก็จะกลัวโดยสัญชาตญาณอยู่แล้ว
แต่ว่าจุดเริ่มต้นของพี่เตฮะ

ก็ไปเห็นคลิปของต่างประเทศ

เราก็น่าจะเอามาทำต่อยอดเป็นอาชีพได้

ใช่ อันนี้เป็นนกนำเข้าจากสเปน
แล้วอย่างนี้ถ้าโหดแบบนี้ถ้าอยู่กับเราอย่างนี้
เขามีอาการที่จะทำร้ายเราบ้างไหมฮะ
เขาก็จะดุเฉพาะกับเหยื่ออย่างเดียว
แล้วเขาไล่ด้วยวิธีไหนบ้างครับพี่เต
ขับไล่ป้องกันนกในพื้นที่ที่

ถ้างั้นอยากรู้แล้วสิว่าที่โรงงาน
เขาใช้นกเหยี่ยวไล่แบบไหนมีวิธีการอย่างไร

ไปเลยครับ พร้อมแล้วคุณผู้ชมตามไปเลยครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงศรีกิจประเสริฐแล้ว

เหยื่อได้คุณผู้ชมเราต้องมาฝึกก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับขั้นตอนแรกเราก็ต้อง เรียกให้เขา

อันนี้ผมผมจะปล่อยน็อตต้องทำไงฮะ
พร้อมแล้วคุณผู้ชม ไปเลยโปเกมอน
ไปนู่นแล้ว โอเค
เนี่ย ก็นี่จะเป็นอ่านก็เราหนีไปแบบมี
พอเขาขึ้นมาเกาะปั๊บก็ให้เขากินไปเลย
โนเนม มาแล้วคุณผู้ชมโนเนมโนเนม
โห เก่งมาก
เอาละครับได้เรียนรู้การฝึกสอนนกเหยี่ยวกันแล้ว
ถึงเวลาที่เราจะได้ไปคุย
ถึงขั้นตอนและความพร้อมของเหยียวไล่นก
ขั้นตอนในการเอาเหยี่ยวไล่เนี่ย

ว่าแต่ละจุดมีนกกี่ตัวนกอยู่จุดไหนบ้าง

ก็จะบินไล่ซ้ำๆจนจำนวน ค่อยๆลดลงเรื่อยๆ
จนหมด ครับผมแล้วก็พอหมดแล้วเนี่ยครับ
เราก็จะบินควบคุมป้องกันนกใหม่ที่จะเข้ามา
เอาละครับตอนนี้คนพร้อมแล้วนกพร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วไปเลย

ได้ได้แล้วไหมฮะตรงนู้นเหรอ ได้

นี่ครับติดกรงเล็บมาเลยคุณผู้ชมฮะ

เมื่อกี้ผมนับเนี่ยไม่ถึงสิบวิ
เหยื่อเขาเอาอาหารของเราให้เหยี่ยวกินแทน
เพื่อที่จะให้น้องเขาปล่อยเหยื่อใช่ไหมฮะ

ถือว่าเป็นอาชีพแปลกที่เราเอง
หรือผมก็ไม่ค่อยได้เห็นที่ไหนมาก่อนเหมือนกัน
ได้มารู้ได้มาเห็นวิธีว่าเขาเนี่ยล่ากันยังไง
แต่ว่าอยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างหนึ่งว่า

เขาก็เอาไปปล่อยเนาะรักษา

ใช่ครับ ผมต้องขอขอบคุณพี่เตมากเลย

แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมสนใจอ่าธุรกิจแบบนี้
อยากจะให้พี่เตไปช่วยไล่นกพิราบหน่อย

ฮอกแมนบริการขับไล่นกก่อกวน
หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า แปด แปด สอง เจ็ด เจ็ด แปด ห้า ครับ
ใครที่อยากจะให้เหยี่ยวของพี่เตไปล่านกพิราบ